ท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมีบุภเพสันนิวาส

เราไม่ปิดกั้นนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะดารา
อาจจะเป็นพิธีกรในช่องเราก็ได้

อเจ้าสุดสกุลอะไรก็ว่ากันไป
ก็ส่งกันมาได้นะคะเราจะได้ทักทาย
หน้าจอกันค่ะเอาละค่ะวันนี้

ก็ต้องเกาะกระแสนะคะเพราะว่ามันฟีเวอร์จริงนะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณเบลล่าก็ออกงานนะคะ

อย่างที่ทราบกันเบลล่าเนี่ยถ่ายละครอยู่
ก็ถือว่าแบบเลยไม่ได้ออกมาโกยเงินนะคะ

แต่เมื่อวานเนี่ยก็พรีเซนเตอร์ตัวใหม่นะคะ

อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่าเป็นคู่บุญคู่บุป

ว่าใช่ชีวิตของคู่นี้ทั้งเบลล่าแล้วก็โป๊ปค่ะ
มีเรื่องบังเอิญบังเอิญ

อย่างเช่นชื่อของคุณแม่ของทั้งคู่นะคะ

ก็คือราศีเดียวกันนั่นเองค่ะหรือว่า

พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมกันนะคะ อืมนะคะ ค่ะ

เรื่องผลงานเรื่องบุเภสันนิวาส
เป็นละครเรื่องที่สิบเอ็ดของทั้งคู่นะคะ

คุณแม่ค่ะคุณแม่ชื่อคุณแม่ปรานี

ก็ถือว่าเป็นความเหมาะเจาะแบบนี้นะคะ

เบลรู้สึกว่าคือถ้าคนที่ชื่นชอบเราขนาดนี้เราก็ว้าวเหมือนกันนะ
ก็ตื้นตันใจค่ะแต่ว่าเรื่องของความเหมาะสมหรือถูกผิดอะไรอย่างนี้

นั่นก็เป็นแบบในส่วนของแม่หญิงกรเกดนะคะ
ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบค่ะ
ได้เห็นอยู่ค่ะก็เออแปลกใจเหมือนกัน

อาจจะเป็นคู่ขวัญอย่างที่ว่าจริงก็ได้

เป็นบุภเพที่เบลได้มาเล่นบุภเพสันนิวาสแล้วกันค่ะ
ก็บังเอิญจริงนะคะก็เหมือนกันเยอะมากจริง
มีได้ถามโป๊ปไหมคะว่ามันเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะ

พูดถึงเมื่อสักครู่ค่ะที่ถามไปตอนแรกก็คือ
มีคนไปศักดิ์นะคะเป็นรูปหน้าอเจ้าการะเกดเนี่ยแหละค่ะ
ที่น่องนะคะแล้วก็เป็นกระแสฟีเวอร์ตอนนี้นะคะ
คือถ้าปกติเนี่ยคนเราจะศักดิ์เนี่ยอาจจะสักรูปแฟนหรือว่า

อาจจะเป็นคนดังด้วยแต่นี่มาศักดิ์แม่กาลเก
หรือว่าสักเบลล่าอยู่ตรงร่างกายของเขา
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งนะคะ
รวมไปถึงค่ะปรากฏการณ์ที่บุภเพเนี่ยฟีเวอร์มากนะคะ

เห็นว่าตอนนี้แฟนคลับอาตีอาหมวยชื่นชอบกันมาก
ถึงขั้นที่เรื่องนี้เนี่ยลงข่าวในหนังสือพิมพ์ของประเทศ

ล่าจะรู้สึกอย่างไรไปฟังค่ะ
แฟนจีนเรียกร้องมาค่อนข้างเยอะค่ะ
พอมีโอกาสอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าลองเปิดดูค่ะ
ว่าจะได้จะได้เหมือนกับว่า
ได้พูดคุยกับแฟนชาวจีนค่ะ

แต่ว่าเบลแค่มองว่ามันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง
สามารถจะติดต่อสื่อสารกับแฟนคลับชาวจีนของเบล
ซึ่งก็มีประมาณนึงค่ะเบลก็เลยเปิดขึ้นมา
ความจริงเบลตั้งใจเอาไว้สักพักนึงแล้วค่ะ

แต่ว่าพอละครบุเภสันนิวาสออกมา

ความจริงแค่ตอนนี้ในไทยก็เกินคาดมากเลยค่ะ
คือที่เมืองจีนเขาไม่ได้มีการแชทลงแชทไลน์กันนะคะ

เวยป๋อหรือว่าเว้ยปัวอะไรประมาณนี้
นะคะทักทายอยากมีบุภเพกับพี่แจ๊กกะรีนและพี่เชอรี่เป็นพี่น้องกัน

เป็นพี่น้องที่รักกันมากเลยใช่ไหมคะ